จิกายน สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ เกิดเหตุระทึก

ก่อเหตุใช้มีดปลายแหลมจี้จับตัวจิตรา
ร่วมเจริญชัยวัย ยี่สิบ ปี
นิสิตสาวปีหนึ่งคณะเศรษฐศาสตร์
มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เป็นตัวประกัน
ขณะกำลังกลับบ้านหลังเลิกเรียน
โดยคนร้ายใช้มีดจี้ที่คอลากตัวไปมา
ก่อนร้องขอรถยนต์อ้างว่าจะไปหาพี่ชาย
ต่อมาตำรวจสืบทราบชื่อผู้ก่อเหตุ
คือสมบัติขุนเทียมประดิษฐ์อายุ สามสิบหก ปี
ตำรวจได้เจรจาต่อรองกันอยู่นานหลายชั่วโมง
สุดท้ายยอมทำตามคำร้องขอของคนร้าย

โดยมีตำรวจสายตรวจเป็นคนขับ
ระหว่างนั้นพบว่าจิตรามีบาดแผล
จากการถูกมีดเชื่อดที่ลำคอหลายแผล
และเมื่อรถกระบะมาถึงสมบัติได้ขึ้นรถ
โดยลากตัวจิตราขึ้นไปที่กระบะหลังรถ
พร้อมกับกดร่างเหยื่อให้นอนลงที่ท้ายรถ
ส่วนเขานั่งประกบเหยื่อ
เมื่อรถขับออกไปจนถึงหน้าวัดเสมียนารี
ระหว่างนั้นตำรวจวางแผนจะเข้าชาร์จ
แต่คนร้ายอยู่ในอาการหวาดระแวงเกิดเปลี่ยนใจ
บอกว่าไม่ไปหาพี่ชายแล้ว
สั่งให้คนขับมุ่งหน้าไปทางหลักสี่

หน้าสอนอทุ่งสองห้องเป็นครั้งที่สอง
แต่คนร้ายไม่ยอมสั่งให้ขับรถไปเรื่อย
กระทั่งมาถึงหน้าศูนย์ลูกเรือการบินไทย
ตำรวจทั้งในและนอกเครื่องแบบบุกเข้าชาร์จ

ระหว่างนั้นมีชาวบ้านจำนวนมากที่ตามดูเหตุการณ์
ต่างเข้ามารุมล้อมพร้อมใจประเคนหมัดเท้าเข่าศ

จนคนร้ายร่วงลงไปกองกับพื้น

สมบัติถูกรุมประชาธรรมจนเสียชีวิต

ที่ศีรษะมีรอยกระทบกระเทือนอย่างหนัก

มีเลือดคั่งซี่โครงหักสองข้าง
และพบสารแอมเฟตามีนในร่างกาย
ขณะที่เหยื่อสาวมีบาดแผลถูกเชื่อดซ้ำ

นอกจากนี้ยังถูกแทงเข้าที่ปอดและตับ
และเนื้อเยื่อสมองบางส่วนตาย

ก่อนเสียชีวิตเวลาสามนาฬิกาในวันรุ่งขึ้น
โศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นในครั้งนั้น

ถูกสังคมตั้งคำถามมากมาย
แต่ต้องยอมรับว่าเป็นความล้มเหลว
ในภารกิจชิงตัวประกันของตำรวจ

และการประสานงานระหว่างตำรวจพื้นที่
กับอรินทราชสองหกผิดพลาด

และแผนการชาร์จตัวประกันไม่รัดกลุ่ม
ขณะที่คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ
มองว่าคนร้ายถูกรุมประชาธรรมจนตาย
เป็นความบกพร่องของตำรวจ
เหตุการณ์ครั้งนั้นกลายเป็นกรณีศึกษา
ที่ตำรวจนำมาปรับแก้ยุทธวิธี
ในการเผชิญเหตุทุกรูปแบบ
เพื่อไม่ให้เกิดความสูญเสียซ้ำรอยขึ้นอีก